ทีมชาติไทยพรุ่งนี้แล้วนะครับเราจะแข่งขันในรอบรองชนะเลิศเป็นเกมแรกของศึกอาเซียนคัพพบกับคู่ปรับตลอดกาลในย่านนี้นั่นก็คือเวียดนามครับถือว่าน่าสนใจจริงๆนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างซุ่มซ้อมกันทีมไทยเองเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ ขึ้นเกมเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็แน่นอนหลายคนก็คาดเดากันไม่ถูกแล้วครับว่าจะกลับมาใช้ชุดหลักมากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญ
หลังจากที่มาดามแป้งเดินทางไปถึงก็โอ้โหปลุกพลังนะครับ
นำของแบรนด์เนมไปแจกให้กับนักกีฬากันสนุกสนานเลยนะครับ

แต่ว่าการฝึกซ้อมก็ยังคงเข้มข้นนะครับอย่างต่อเนื่อง
พรุ่งนี้เตะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ

มาโน่ก็ให้นักเตะศึกษาเทปการเล่นของทางเวียดนามในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาแล้วก็มีติวหนักเลยล่ะครับ
รูปแบบการเล่นวิธีการเข้าทำแล้วก็ต้องใช้แบบแผนแบบไหนในการเจอกับเวียดนามตลอดสองเกมในรอบรองชนะเลิศ
ชิงนั่นแหละครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยแรงกิ้งดีกว่าไทย แล้วก็สี่แข้งหลักอย่างชฎาทิพย์ อุ้มธีรทรมุ้ยธีรศิลป์ต้นนฤบดินทร์
ก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถทำตามเป้าหมายสูงสุดก็คือการคว้าแชมป์ให้ได้
เพราะว่าในทีมมีการแข่งขันสูงอยากโชว์ศักยภาพให้คนไทยได้เห็น
แล้วก็พุ่งเป้าไปที่รอบรองทั้งสองเกมอย่างเต็มที่ครับ ส่วนตองกวินธรรมสัจจานันท์
ก็เตรียมบินกลับไปที่สิงคโปร์นะครับวันออกเดินทางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อช่วยทีมชาติไทย ซึ่งกวินเนี่ยได้ขอกลับไทยมา
เพื่อมาเยี่ยมคุณพ่อที่ป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ล่าสุดเนี่ย
อาการก็ดีขึ้นนะครับก็รอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
กวินเองเนี่ยจะกลับเข้าไปบับเบิ้ลที่สิงคโปร์โดยไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วันหรือไม่
หลังจากมีมาตรการป้องกันโควิดเข้มงวดมากยิ่งขึ้นในศึกอาเซียนครับ
กรณีของตองเองเนี่ยนะครับทีมไทยไม่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นได้ระหว่างทัวร์นาเมนต์เนื่องจากว่าไม่ได้เกิดจาก
บาดเจ็บหรือว่าติดโควิดนะครับ ส่วนพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศมอบเงินส่วนตัวนะครับสิบล้านบาทนะครับเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ
ให้กับทีมไทยหากเอาชนะเวียดนามผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ
บิ๊กออสบอกว่าตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมายอมรับว่าเวียดนามมีการยกระดับฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้น
แล้วก็ขับเคี่ยวกับทีมไทยมาตลอดซึ่งเกมในรอบรองก็ถือเป็นบทพิสูจน์ที่มีความสำคัญและมีความหมายต่อแฟนฟุตบอลไทยครับ
จากการอัดฉีดล่าสุด สิบ ล้านตรงนี้นะครับรวมกับยอดเงินที่มาดามแป้ง
ประกาศอัดฉีดหากได้แชมป์รายการนี้ก็ให้ ยี่สิบ ล้าน
และรวมกับเงินรางวัลแชมป์นะครับอีกสิบล้านทีมไทยถ้าเกิดคว้าแชมป์รายการนี้เนี่ย
ได้แน่นะครับเบื้องต้นเนี่ยคือสี่สิบล้านบาทเลยนะครับแต่ก็ต้องผ่านไปได้เพราะว่า
ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยในการเจอทางเวียดนามซึ่งเป็นเกมที่แฟนฟุตบอลไทยก็รอคอยจริงๆกับพรุ่งนี้นะครับ